ในกทมสี่ร้อยกว่าแห่งที่เป็นผับอะ มีแปดสิบสามแห่งที่มีปัญหา อ่า อื
แต่ทีนี้ที่เชียงใหม่มีเหมือนกันคุณผู้ชมอันนี้เป็นคาราโอเกะ
ความผิดหลายกระทงเลยแล้วเจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการบุกไปจับกลุ่มเลยครับ นะครับ
นี่ปฏิบัติการนี้ครับบุกเข้าไปข้างในไปตอนตีสามคืนวันเสาร์ต่อเช้ามืดวันอาทิตย์ครับ
ครับ เจ้าหน้าที่สนที่กำลังไปตรวจสอบร้านวาเลนไทน์คาราโอเกะอันนี้ทำไมช่างภาพถ่ายไม่ชัดเหรอหรือยังไง?
ต้องเบลอไว้ มันมีกฎหมาย พี ดี พี เอ อยู่ อ๋ออ้าว อ่าอ่า
นี่ร้านนี้อยู่ริมถนนช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับตอนไปถึงเนี่ยโอ้โห
นักท่องเที่ยวเยอะนักท่องราตรีเพียบแล้วก็มี ทั้งลูกค้าเป็นชายเป็นหญิง
แล้วก็ใช้บริการห้องคาโรเกะในเก้าห้องนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ในห้องรวม
แล้วก็มีหญิงสาวนั่งให้บริการอยู่ทุกห้องเลยก็ตามประเภทของคาราโอเกะแบบนี้มักจะมีแบบนี้ครับ
คือรวมๆแล้วทั้งนักเที่ยวทั้งหญิงให้บริการ ร้อยห้า คนครับในร้านนี้ ผู้จัดการร้านเนี่ย
แสดงตัวชื่อว่านายเกษมเลาหมี่ตรวจสอบเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พบว่า
คาราโอเกะแห่งนี้ไม่มีใบอนุญาตครับ ก็เลยคุมตัวในเกษมผู้จัดการร้านไว้ไปดำเนินคดี
แล้วก็แจ้งข้อหาเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
จำหน่ายสุราเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดแล้วก็ขัดคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรค
จังหวัดเชียงใหม่ด้วยครับนี่ความผิดหลายกระทง
หลังจากนี้ผมเชื่อว่าผู้ประกอบการจะตื่นตัวมากขึ้น ค่ะ
อาจจะปิดร้านไปชั่วคราวก่อน ไปทำอะไรให้มันถูกกฎหมายซะ อืม อืมอืม